คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะขับรถชนควายบนถนน
เคยมีข่าวในลักษณะแบบนี้บ่อยมากนะคะ
แล้วก็พอมีข่าวในลักษณะแบบนี้คนชอบถาม
ตกลงใครผิดใครถูกใครต้องรับผิดชอบยังไง
เนี่ยค่ะคือควายหลงมานี่แล้วรถกระบะเนี่ยไปชนแบบเต็มเลย
สุดท้ายคือควายก็ล้มแล้วก็หายใจโรยรินแล้วควายก็ตาย
ตายด้วยควายอะตายรถกระบะก็ยับเยินเหมือนกัน
นี่นะคะคือบนถนนที่นครนายกนะคะ
ควายตัวนี้อายุประมาณสามปีเนี่ยนิ่งไปเลยแบบนี้
น้ำหนักห้าร้อยกิโลได้ค่ะคือมันหลงฝูงหลุดมา
แล้วข้ามถนนตัดหน้ารถกระบะรถกระบะสีขาวตามภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ก็เลยพุ่งชนแบบเต็มเต็มเลยควายนิ่งไปหายใจรวยริน
ขาหักมีแผลที่หลังแล้วก็ตายเนี่ยมันหลงมาแบบนี้
แล้วมาโอ้โหแล้วรถเบรกไม่ทันรถกระบะพังยับเหมือนกันนะคะ
สภาพรถกระบะคือหม้อน้ำแตก กู้ภัยก็มาช่วยเหลือ
แต่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะเนี่ยดูรถกระบะค่ะ
ดูความพังยับของรถกระบะค่ะคือควายน้ำหนักตั้งห้าร้อยกิโลไงค่ะ
ควายเขาตัวใหญ่ครับแล้วพอวิ่งตัดหน้ากระบะเบรกไม่ทันจริงจริง
ตัวมันแน่นด้วยนะฮะ คนขับรถกระบะค่ะนายธีรพลพัดทอง
เป็นชาวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะบอกว่าขณะที่เขากับเพื่อนรวมแล้วสี่คน
พากันไปตกปลาในคลองพอมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้
เบรกไม่ทันเพราะว่าควายอะวิ่งพุ่งมาเลยครับพุ่งจากเกาะกลางถนน
ระยะกระชั้นชิดมากเบรกไม่ทันชนไปเต็มเต็ม
ก่อนหน้าที่จะมาถูกกระบะชน ชนกับรถจักรยานยนต์ไปแล้วคันหนึ่งด้วยค่ะ
คนขับก็เจ็บเล็กน้อยอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งของถนนนะคะ
ชนกับรถจักรยานยนต์ไปแล้ว เจ้าของควายบอกว่าเอาควายมาเลี้ยง
ใกล้ตรงจุดเกิดเหตุแต่ก็ไม่รู้ว่าจังหวะนั้นควายตกใจอะไร
วิ่งขึ้นมาบนถนนแล้วก็โดนรถจักรยานยนต์ชน
ข้ามมาอีกฝั่งก็โดนกระบะคันนี้ชน
เจ้าของควายบอกว่าผมก็จะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ
มันแหกคอกมา ลวดมันตรงนี้ที่อบตเขามาทำเอาลวดมันก็เอาหญ้าทับลวดเราหมดเลย แล้วกินข้าวแล้วเราจะมาทำลวดก็แปดโมงก็ออกจากบ้านมาเอาควายมานี่แล้ว
นี่แหละค่ะคือลักษณะแบบนี้ตามกฎหมาย
ก็คือเจ้าของควายจะต้องรับผิดชอบนะคะ
นอกจากพิสูจน์ได้ว่าดูแลอย่างเต็มที่แล้วจริง

แล้วก็ผิดพรบการจราจรอะไรแบบนี้ค่ะ
คือเขาก็มองในมุมที่ว่าสัตว์เลี้ยงเอามาเลี้ยงอยู่บนถนนไม่ได้ใช่ไหม